มาข่าวแรกเมื่อคืนนี้ก็ยังไม่ได้นอนเลยทีเดียว
โอ้ยชี้แจงยาวเหยียดเลยนะคะ
กับเหตุการณ์มิ้งโป๊ะแตกนั่นเองค่ะ
ก่อนหน้านี้โอ้โหเทใจกันเชียร์ฝ่ายหญิงกัน
ไปลุมด่าฝ่ายชายกันวุ่นวายกันไปหมดนะคะคุณ
ท้ายที่สุดเป็นเรื่องอีกแล้ว

จริงก็พูดตามที่เขาอัพในโซเชียลนะ
อันนี้ตอนนี้คือไม่รู้จะเอียงไปฝ่ายไหนดี

คือว่ากันด้วยเนี่ยมิ้งสวพัฒน์นะฮะ
สาวที่ตกเป็นข่าวดังกำลังท้อง
กับนักแสดงวัยรุ่นกัปตันชนลทร
ก่อนหน้านี้ก็ดราม่าน้ำตาแตกกันไป

ออกมาชี้แจงยาวเหยียดเลยในอินสตราแกรมของเธอ
ใจความสำคัญที่ทำเอาชาวเน็ตตกอกตกใจก็คือ
เธอบอกว่าเธอแท้งลูกแล้วค่ะ
ไล่ลำดับเวลาไว้แบบนี้นะคะ
พฤษภาคมน้องบอกซื้อที่ตรวจคันมาอันหนึ่ง
ขึ้นสองขีดสองขีดเนี่ยคือรู้กันเวลาผู้หญิงตรวจปัสสาวะค่ะ
แปลว่าตั้งคันนั่นเองนะ
พฤษภาคมซื้อที่ตรวจมาอีก๓อัน
ไม่แน่ใจไงแต่ขีดเนี่ยมันไม่ชัดทุกอัน
พฤษภาคมเอางี้ดีกว่าไปตรวจที่โรงพยาบาลแห่งหนึ่งเธอบอก
วันที่ยี่สิบเจ็ดนี่แหละที่ทำให้เธอมั่นใจว่าเธอตั้งคัน

และยาวมาถึงวันที่ สิบเอ็ด มิถุนายนก็คือวันที่แถลงข่าว
ออกมาบอกกับทุกคนว่าเธอท้องค่ะ
คือก่อนหน้านี้เธอบอกว่ามีการพูดคุยกับคุณแม่
แล้วก็มีปากเสียงกันด้วยแล้วก็ไม่รู้จะทำยังไง
พยายามติดต่อฝ่ายนู่นแล้วอย่างที่เป็นข่าวมาก่อนหน้านี้นะฮะ
และวันที่สิบสามมิถุนายนไปโรงพยาบาลมาอีก
เนื่องจากเธอบอกว่าไอหนักมากเลย
มิถุนายนค่ะเข้าโรงพยาบาลอีกครั้ง
มีไข้แล้วก็อาเจียนหนักมากด้วยนะคะ
มิถุนายนน้องบอกว่าน้องเริ่มมีเลือดออก

ปวดท้องน้อยหลังกลับจากทำงาน
แล้วก็เริ่มมีเลือดออกมากขึ้นน้องว่าอย่างนั้น
ส่วน ยี่สิบเจ็ด มิถุนายนที่ผ่านมาไปพบแพทย์ค่ะ
อันตราซาวมาว่าไม่พบการตั้งคันแล้วนั่นเองนะคะ

คืออันนี้ดิฉันไม่ออกความเห็นอะไรเลย

เอ้าแล้วที่คุณเขียนเอาไว้ตอนแรก
บอกว่ายอมรับนะว่าตอนแรกเนี่ย
เอาปัสสาวะของเพื่อนหรือคนที่รู้จักเนี่ย

คือไม่ได้เอาชิงช่องตัวเองไปตรวจว่าอย่างนั้น
แล้วก็ขึ้นมาผลยังไงก็ไปแจ้งทางบ้านกัปตันอย่างนั้น
แล้วไปทำทำไมหลายคนบอกทำทำไม
ถ้าคุณมีเจตนาที่ดีจริง

แต่มิ้งบอกอีกค่ะว่าสาเหตุที่ทำให้เธอแท้งเนี่ย
อาจจะมาจากปัญหาสุขภาพ

น้องเองก็ทำงานหนักทุกวันว่าอย่างนี้นะคะ

และก่อนช่วงที่จะรู้ตัวว่าท้องเนี่ย

มีปาร์ตี้ดื่มแอลกอฮอล์ทั่วไปนะฮะ

ส่วนสาเหตุที่ไม่พูดเรื่องแท้งก่อนหน้านี้

เพราะหลายคนบอกว่าเดี๋ยวคอยดูนะคอยดูนะ
แถลงข่าวว่าท้องแบบนี้อีกสักพักจะต้องมาตั้งโต๊ะ

เป็นไงล่ะเป็นไปตามว่าอะไรแบบนี้
เธอเลยบอกว่าไม่อยากจะพูดอีกแล้ว

แล้วก็คิดว่าตัวเองไม่ใช่ดาราที่จะต้องมาอธิบายอะไรแบบนี้เยอะแยะ
แต่น้องอย่าลืมนะคะว่าน้องเป็นข่าวกับดารา

ช่วงที่ระหว่างการตั้งคันอย่างที่มีความดราม่าออกมาด้วยว่า
ไหนบอกว่าท้องไม่เห็นมีความแบบท้องป่องอะไรเลย
แล้วก็น้องเนี่ยอัพรูปต่างก็พยายามแฮชแท็กว่าโชว์แบ็ค
หลายคนก็เข้าใจว่าเออมันเป็นรูปเก่าแหละ
เขาก็อาจจะไม่อยากให้เห็นรูปร่างที่เปลี่ยนไปอะไรหรือเปล่า

ท้ายที่สุดก็ตามเรื่องตามนี้

ว่าไม่รู้จะพูดอะไรดี

เชื่อว่าเหตุการณ์ครั้งนี้มันหนักสำหรับน้องจริง
ไม่ว่าจะท้องจริงจะท้องไม่จริงก็ตามกับทุกคนรอบตัวน้อง
ครอบครัวของน้องด้วยเชื่อว่าขอให้ผ่านไปได้แล้วกัน
เป็นกำลังใจให้กับทุกคนนะคะทั้งน้องมี่เองทั้งกัปตันเอง
แล้วก็แฟนคลับทั้งสองฝ่ายด้วยนะจ๊ะเสพข่าวยังมีสติ